เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของขโมยขโจรกันหน่อยนะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาบอกว่ามีผู้ก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อจะงัดไอ้ตะแกรงตรงท่อระบายน้ำคุณออกไป
แล้วทำแบบนี้อยู่ทั่วเมืองแล้วก็ย่านชานเมืองเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมากแต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
คุณผู้ชมดูนะภาพกล้องวงจรปิดหลายจุดเลยนะในมุมของพื้นที่เขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
จะจับภาพได้ขณะที่นี่ค่ะผู้ก่อเหตุเห็นไหมคะที่มีลูกศรชี้อยู่เนี่ยนะ
แล้วขี่ตระเวนไปทั่วเมืองเพื่อจะขโมยตะแกรงเหล็กปิดฝาท่อระบาย น้ำแบบนี้ นี่

งัดไปในแต่ละจุดเนี่ยก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ
ทำทีขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปก่อนชะลอก่อนมองซ้ายมองขวา
พอไม่มีคนปั๊บ ยกไปเลยเขาบอกว่าบางจุดก็แบบว่าเหมือนจอดรถ
แล้วก็เข็นรถมอเตอร์ไซค์พอสบโอกาสก็งัดตะแกรงเนี่ยออกไปเลย
แล้วก็ยกใส่ด้านหน้ารถมอเตอร์ไซค์และคลุมด้วยถุงคล้ายกับกระสอบอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป งานนี้ชาวบ้านเขาบอกเดือดร้อนมากนะ
เพราะว่าคือบางครั้งท่อระบายน้ำแบบนี้ฝามันหายไป
มันทำให้เกิดอะไรอุบัติเหตุ นี่เอาไปสองอันแล้วนะนี่นี่
อีกจุดหนึ่งแล้วนะแล้วก็มีอะไรคุมไว้ให้มองไม่ชัด
ทำแบบนี้ค่ะคือมันเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าแบบกลางค่ำกลางคืน
คนเดินไม่ได้ดูว่าท่อระบายน้ำไม่มีฝาท่อ
มันก็จะทำให้คนตกลงไปในท่อ ชาวบ้านบอกไม่ไหว
เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามตัวมาดำเนินคดีหน่อยและนี่ค่ะล่าสุดเลย
ตามภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช
และเจ้าหน้าที่รักษาความสงบของเทศบาลนครศรีธรรมราช
รวบตัวนายสมศักดิ์รัตนวิราชอายุสี่สิบสองปี

รวบตัวได้ขณะจอดรถติดไฟแดง
บริเวณสี่แยกท่าซักถนนปากนครตำบลท่าซัก
พร้อมกับของกลางก็คือตะแกรงเหล็กปิดฝาท่อระบายน้ำ
แสดงว่ากำลังจะไปก่อเหตุเลยไอ้กำลังก่อเหตุแล้วด้วย
เหตุแล้วแต่อาจจะกำลังไปที่อื่นนะคะ
แล้วก็มีท่อนเหล็กยาวประมาณหนึ่งฟุตอีกสองอัน
และอะไรรู้ไหมคะ ยาบ้า ในกระเป๋ากางเกงสองเม็ด อะไรครับ โอ้ ยครับ
เบื้องต้นนายสมศักดิ์ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุแบบนี้จริงค่ะ
โดยนำของที่ขโมยไปก็คือตะแกรงฝาท่อไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า
แล้วเอาเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพก็คือติดยาล่ะ
แล้วก็ไม่มีตังค์นะคะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะส่งตัวนายสมศักดิ์ไปดำเนินคดีนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าตอนนี้โล่งใจแล้วก็ดีใจนะ
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วหลังจากที่ต้องอยู่กันแบบหวาดระแวง
เพราะว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุตกตรงนี้ตกท่อเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะคะ
ตอนนี้ทางเทศบาลก็นำฝาท่อที่ทำจากปูนคอนกรีตเอามาปิดทับเอาไว้ชั่วคราว
จริงมันเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยเพราะว่าไอ้ตะแกรงฝาท่อระบายน้ำมันเป็นเหล็ก
แล้วเวลาคุณเขาเอาไปขายรับซื้อของเก่าเหล็กมันหนัก

แต่ก็ต้องฝากไปยังคนที่เขารับซื้อของเก่าด้วย
เช็คให้ดีไง ถ้าเป็นฝาตะแกรงมันไม่ควรขายได้นะ
คือถ้าไปรับซื้อเนี่ยนะก็มีความผิดด้วย
ฐานรับซื้อของโจรนะ ต้องระวังนะคะ